ช่วงนี้พาไปแก้บนกันหน่อยดีกว่านะคะ
เกษตรกรเจ้าของสวนมะลิค่ะเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
สิบสองล้านบาทค่ะแหมแบบนี้
ได้รางวัลมาแบบนี้ก็ต้องแก้บนกันแหละไปเลยจัดหัวหมูหนึ่งพันสองร้อยหั
แก้บนหลวงพ่อสมหวังที่วัดกลางบางพระนะคะ สองร้อยหัวเหรอ?
นี่ไงคุณเนี่ยกองเต็มเลยเห็นไหมล่ะก็เขาได้สิบสองล้านไงมันก็คุ้มกับสิบสองล้าน
เออหัวหมูหนึ่งพันสองร้อยหัวค่ะถูกวางเรียงรายเต็มลานไปหมดเลย
แก้บนหลวงพ่อสมหวังนะคะไล่ไปตั้งแต่บันไดขึ้นลงจนถึงลานด้านหน้า
ลามไปจนถึงถนนด้านหน้าองค์หลวงพ่อเลยค่ะคือด้วยหัวหมูเหล่านี้ทำให้ต้องปิดถนนเลยนะคะ
รถผ่านไม่ได้ช่วงที่มีพิธีแก้บนตอนเก้าโมงเก้านาทีเมื่อวานนี้
ซึ่งหัวหมูทั้ง หนึ่งพันสองร้อย หัวเนี่ยถูกบรรทุกมาในรถห้องเย็น สอง คันเต็มๆ
เรียงใส่ถาดละหนึ่งหัวเรียงกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งอะค่ะ
กว่าจะได้แก้บนตอนเก้าโมงเช้านะหัวหมูทั้งหมดนายโยธินคุ้มใหญ่โต
เกษตรกรเจ้าของสวนมะลิในอำเภอนครชัยศรีเนี่ยเขาบอกว่า
รวมรวมมาจากสองจังหวัดเอามาแก้บนเพราะว่าถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกกันยายนงวดก่อนหน้านู้นนะคะ
สามสี่ศูนย์สามแปดแปด น่ะเขาซื้อมาสองใบเขาก็ได้ไปสิบสองล้าน
เขาบนหลวงพ่อสมหวังไว้บอกว่าถ้าถูกรางวัลจะนำหัวหมูมาถวายหนึ่งร้อยหัว
ต่อหนึ่งล้านบาทไงได้ไปสิบสองล้านก็ต้องถวายหนึ่งพันสองร้อยหัวนี่แหละค่ะ
ที่ใช้เวลานานเพราะอะไรแม่กว่าจะรวมได้ครบ หนึ่งพันสองร้อย หัว
มันไม่ได้หากันง่ายไงมันใช้เวลาเพิ่งจะได้ครบเมื่อวานนี่แหละ
ก็เลยได้เลิกแก้บนสักทีนะคะ พระครูศรีสุตากรเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระ
พร้อมกับพรามก็มาทำพิธีหนึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ได้มอบหัวหมูให้ตัวแทนจากเจ็ดอำเภอในจังหวัดนครปฐม
อำเภอละแปดสิบหัวส่งไปโรงพยาบาลต่างอีกแห่งละยี่สิบหัว
และที่เหลือก็แจกสาธุชนที่มากราบไหว้หลวงพ่อสมหวัง
แล้วก็แจกจ่ายผู้ยากไร้ในตำบลบางพระค่ะ โอ้อยากมีโอกาสได้แก้บนกับเขาบ้างจังเลย
นะ ทำไม นะครับเอาคุณผู้ชม คุณกลับไปแก้ที่บ้านก่อน ถอดทรงถอดเสื้อแก้บนไปก่อน